ศาสตร์ข้าวนี้จะเป็นหนึ่งแนวทางในการยกระดับราคาข้าวให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน
และแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนั้นในการที่จะลดความเสี่ยงเพิ่มโอกาส
ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมนั้น
จะทำอะไรได้อีกบ้าง ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
การทำเกษตรของบ้านเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เรามักจะ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำเกษตรนะครับ
จะไปโทษใครก็คงจะโทษไม่ได้นะครับ
เกษตรกรก็ทำตามที่เขา ได้เคยทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
ในส่วนราชการเองก็อาจจะไม่มีความชัดเจนในเรื่องพวกนี้นะครับ

ประกาศเป็นวาระของกระทรวงเกษตรในปี สองพันห้า
ในเรื่องของการลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันนะครับ
ผมอยากเรียนท่านว่าเรื่องของลดต้นทุนเนี่ย
มันไม่ได้เพียงแค่ไปลดค่าปุ๋ยค่ายาอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
คือมีหมายถึงอย่างนั้นด้วยแต่ว่ามันกว้างกว่าเยอะนะครับ
การลดต้นทุนเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้พื้นที่ที่ที่เท่าเดิมอยู่
แต่สามารถ ผลิตสินค้าเกษตร
เราใช้พื้นที่เท่าเดิมแต่ผลิตได้มากกว่า
อย่างนี้ต้นทุนก็ต้องต่ำกว่านะ
ดังนั้นผมก็ได้ไปพัฒนานะครับ
ให้เกิดเป็นศูนย์การเพิ่มศูนย์การเรียนรู้นะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำเกษตร
วันนี้เราให้ทุกอำเภอในประเทศไทยซึ่งมีอยู่ แปดร้อยแปดสิบสอง อำเภอ นะครับ แปดร้อยแปดสิบสอง
อำเภอเนี่ยครับทุกอำเภอต้องมีศูนย์อย่างนี้หนึ่งศูนย์ นะ
วันนี้เราจัดตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดตั้งศูนย์ทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์เสร็จเรียบร้อย
ศูนย์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะให้เขาไปถ่ายทอด ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับว่าการทำเกษตรเหมาะสมไหม
มีที่ดิน ที่เหมาะสมไหมนะครับ การทำเกษตรสมัยใหม่ควรเป็นอย่างไร
ต่อมาเครื่องมือตัวที่สองก็คือเราได้ทำเป็นแผนที่ นะครับทั้งประเทศเลย
จะมีทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับแผนที่อันนี้จะเป็นแผนที่ที่จะแสดงให้เห็นว่า
พื้นที่ตรงนั้นมีความเหมาะสมกับการทำเกษตรแบบไหน
แผนที่เกษตรตรงนี้ เราก็จะไปทาบให้เห็นว่า เดิมเนี่ยท่านปลูกอะไรอยู่ แล้วมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ถ้าไม่เหมาะสมเนี่ยจะต้องหาวิธีหรือให้คำแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนเป็นอะไร
ถ้าเราทำแปลงใหญ่ขึ้นมานะครับแปลงใหญ่นี่มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ชนิดสินค้า นะครับไม่
ไม่ใช่แค่ข้าวอย่างเดียวนะฮะมีหมดเลยมีปลา มีข้าวมีโคเนื้อโคนมอย่างที่ผมเรียนไปเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้เขาเพิ่มประสิทธิภาพ ผมวางเป้าหมายว่าถ้าแปลงใหญ่แบบนี้เนี่ย
เขาจะต้องลดต้นทุนให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้ได้ ยี่สิบ
ท่านลองดูนะครับว่าถ้าเกษตรกรที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ย
เขาลดต้นทุนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาเพิ่มผลผลิตของเขาได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เกษตรกรเนี่ยจะมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้